มาดูความคืบหน้ามาแล้วนะคะสำหรับคดีผอ.
เชิงทำมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนมสองเนี่ยนะคะ
ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาวันนี้แล้วสินะ
สามสิบเอ็ดมกราคมตำรวจบอกนั่นน่ะสิ
เมื่อวานสับขาหลอกไปแล้วรอบหนึ่ง
เอาจริงเมื่อวานก่อนหน้านี้มีเหมือนคนใกล้ชิดผอที่ผอติดต่ออยู่
บอกว่าตัวผอจะเข้าไปพบตำรวจที่สพบัวใหญ่
จริงที่นัดกันไว้ สามสิบเอ็ด มกราคม แต่ก็กลัวว่านักข่าวจะตามไปเยอะ

จะไปก่อนหลอกก่อนวันหนึ่งสรุปแล้วหลอกจริงไหม
หลอกจริง ผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอเหมือนกัน

ยังไงคุณจะมาวันไหนก็ไม่คลาดสายตาผู้สื่อข่าวหรอก
ใช่ค่ะและทีนี้ก็ต้องมารอวันนี้แหละ
ตามที่กำหนดไว้ที่ตำรวจเรียกไว้ก็คือวันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม
และทางด้านผอก็บอกว่าจะมาวันนี้เนี่ยนะคะ
ประมาทเด็กนักเรียนมสามพรากผู้เยาว์อนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยนะคะ ตอนนี้ไปขี่บิ๊กไบค์อยู่ไหนฮะเนี่ย
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปที่พันตำรวจเอกคารมบุญสุด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่เปิดเผยบอกว่า
ก็มีการเรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เพิ่มเติมแล้วนะคะ
สองปากด้วยกันก็พูดคุยถึงเรื่องประเด็นต่างนี่แหละ
และพูดถึงเรื่องของที่วันนี้พอบอกจะเข้ามาพบกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าถ้าเข้ามาพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาทันที
มินประมาทเด็กนักเรียนม๓ในหนึ่งคดี
แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือการพรากผู้เยาว์และอนาจารย์เด็ก
อายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
แต่ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมตรงไปตรงมาตามกฎหมาย

อยากให้เข้ามาจะให้ความยุติธรรมแน่นอน

ขณะที่การตรวจสอบของหน่วยงานทางด้านการศึกษา
คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับพอรายนี้
ตามระเบียบแล้วมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน

ใช่ค่ะบอกว่าจะเร่งรัดกำชับ
ดำเนินการตรวจสอบให้ผลเกิดขึ้นเร็วที่สุด
เพราะคดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชน
และส่งผลต่อภาพลักษณ์ของความเป็นครูค่ะ
แม่นแล้วฮะ ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการที่บอกว่า
พอรายนี้มีพฤติกรรมอย่างไรก่อนหน้านี้

มีหนึ่งข่าวที่ออกมาก็คือ
ชาวบ้านบ้านหนองสะดาว
เคยรวมตัวกันขับไล่พอนี้ออกจากพื้นที่
บ้านหนองสะดาวนี่อยู่ที่ตำบลหนองสะดาว
อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา
พอได้ข่าวแบบนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปพูดคุยกับนายบุญธรรมพานเพ็งอดีตผู้ใหญ่บ้าน
และเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาในพื้นที่
บอกว่าเดิมทีเนี่ยชาวบ้านรู้จักผอท่านนี้ในชื่อของนายสมหมาย
แรกช่วยเหลือพัฒนาชุมชนรักใคร่กันดี
หลังจากนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะ
มีการใช้อำนาจบาดใหญ่ในฐานะพอโรงเรียน
กพร่องต่อการทำหน้าที่ด้วยการลงโทษเด็กอย่างรุนแรง

แล้วก็มีเรื่องชู้สาวกับเด็กนักเรียนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ชาวบ้านบอกทนพฤติกรรมไม่ไหวเลยค่ะ
รวมตัวกันร้องเรียนที่เขตการศึกษาบัวใหญ่
เพราะหากปล่อยไปจะทำให้เสื่อมเสียทั้งตัวเด็กเองแล้วก็โรงเรียนเอง
แต่ว่าครั้งนั้นคือร้องเรียนไป
ไม่ได้มีการลงโทษทางวินัยแต่อย่างใดก็คือยอมออกจากพื้นที่ไปนะคะ
ฟังเสียงรองผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ก็ดูความประพฤติของแกแกก็

ที่เหมือนทางที่เป็นข่าวมา
ห้อง เรียกเข้าห้อง
บ้านฟัง พอผมเดินไปถึงเขตบัวใหญ่นะ
ชาวบ้านเนี่ย เดินเข้าไปเขตบัวใหญ่
ถ้าขืนอยู่ก็จะเป็นอันตรายกับเด็ก
ทีมข่าวเราเมื่อวานขับรถไม่กลัวน้ำมันหมดเลย
คืออยากได้ข่าวนะฮะหลังจากที่ไปที่บ้านหนองสะดาวเรียบร้อยแล้ว ทีมข่าวของเราก็
ตำบลหนองเต่าอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมาจังหวัดเดียวกันนี่แหละครับ
เพื่อไปที่บ้านของแม่ของพอนัทธาพบ
ตามถึงบ้านเลยอะ ตามถึงบ้านเลยครับ
ไปสอบถามเรื่องนี้กับคุณแม่ของพอ.
โดยแม่ของนายณฐาพบยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดี
เรียนเก่งจบปริญญาโทขยันทำมาหากิน
ส่งพี่น้องเรียนทุกคนกระตันยูต่อครอบครัว
โดยลูกชายจะมาเยี่ยมแม่ทุกเดือน

ส่วนเรื่องผู้หญิงแม่ไม่รู้แม่ไม่ทราบเลย

ลูกชายจะไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชา
จากนั้นจะไปพบกับตำรวจสพบัวใหญ่ครับ
บัวอย่าค่ะแม่พูดแบบนี้แม่บอก
พูดให้ฟังกับทีมข่าวของเรา
นอกจากไปที่บ้านแม่ผอแล้ว
เราก็ต้องตามหน่อยเรื่องของนักเรียนทั้งสามคน
ได้รับการคุ้มครองดูแลอยู่ที่บ้านเด็ก

ก็คือนอกจากเด็กนักเรียนหญิงมสองคนนี้แล้ว
ยังมีเด็กนักเรียนหญิงอีกสองคน
ที่ผู้ปกครองพาเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับพอรายนี้
ก็คือสิบสามปีหนึ่งคนสิบสี่ปีอีกหนึ่งคน
ตอนนี้นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดนครราชศรีมาก็เลยจะต้องขออนุญาตผู้ปกครอง
รับเด็กนักเรียนรวมทั้งสามคนเข้าไปอยู่ในความดูแล
เพื่อเข้าสู่กระบวนการเยียวยาต่อไปนะคะซึ่งจะ

เขาบอกว่าคืนแรกก็นอนหลับกันนะฮะ

ทางรองผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
บอกว่าขณะนี้ได้หาที่เรียนให้เด็กใหม่แล้ว
เพราะตัวเด็กคงไม่อยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิม

จะให้ไปเรียนที่โรงเรียนใหม่
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ตามที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีต้องการนะครับ
รอหน่อยวันนี้รอว่าจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาหรือเปล่า
สำหรับตัวพอรออย่างเดียว

เรื่องของพอเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
กับเรื่องของคดีหวยบ่ายโมงตรง

ส่วนที่นี่ที่นครราชศรีมา